เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อวาน
แล้วตำรวจต้องบอกว่าทำงานได้รวดเร็ว
มันมีกล้องวงจรจิตวงจรปิดเนี่ยจับภาพ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาหน้าร้านขายของชำ
แล้วคนที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำเอาปืนออกมารัวยิงปอปัง
หนุ่มคนนั้นเนี่ยตายคามอเตอร์ไซค์เลยนะคะ

ใช่พี่เบิร์ตลักษณะรู้สึกไหมว่าเหมือนเขานั่งรอ

ตรงร้านหน้าบ้านแต่ลักษณะร้านขายของชำเหมือนมันจะปิดแล้ว
พอผู้เสียชีวิตขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาตรงเข้าไปเลยค่ะ
แล้วยิงปั้งปั้งปั้งเห็นไหมคะ

จนกระทั่งหนุ่มคนนั้นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เขาเสียชีวิตคารถมอเตอร์ไซค์ในลักษณะคล่อมอยู่เลยนะคะ

แล้วจะเอาตัวเขามานั่งอยู่ที่หน้าบ้านที่เดิมแล้วแย่งปืนไปค่ะ

แล้วคนที่เสียชีวิตเนี่ยคล่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่

เหตุการณ์เกิดขึ้นในตำบลหนองงิ้วนะคะอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งเหตุไปพบร่างของเขา
ปรากฏว่าถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ
เฉพาะที่หลังเนี่ยแปดนัดด้วยกัน
แล้วมีหัวกระสุนเนี่ยตกอยู่ที่พื้นทั้งหมดเนี่ยสิบสองปลอก
ทราบชื่อผู้ก่อเหตุต่อมาก็คือนายอุดมทรัพย์อายุห้าสิบปี
เป็นเจ้าของร้านชำตรงนั้นแหละค่ะ
ทางด้านของคนตายเนี่ยขี่รถเข้าไปจอดหน้าร้าน
ตำรวจก็เลยสืบตามตัวค่ะ

จับกลุ่มนายอุดมทรัพย์ได้ที่บ้านเพื่อนนะคะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุตรงนั้นร้านชำเนี่ยประมาณสองกิโลเมตร
ตอนที่ไปจับเขาทำอะไรอยู่ไหมคะ

ปรากฏว่าเจออาวุธปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก

ติดลำกล้องไว้เรียบร้อยแล้วหนึ่งกระบอก
มีปืนขนาดจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอกคือปืนเพียบค่ะ
แล้วกระสุนอีกจำนวนหนึ่งตำรวจก็มีการยึดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ามีลักษณะคล้ายกับเสพยาเสพติด

สาเหตุที่ยิงไปเนี่ยเพราะผู้ตายเขาบอกนะ
เขาบอกว่าคนตายนายเฉลิมชัยมาขอซื้อบุหรี่
แต่ร้านปิดแล้วเขาไม่ขาย
เขาถูกคนตายด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
โมโหก็เลยชักปืนมายิงค่ะ
ใส่นัดใส่หลังหนึ่งนัด

แล้วมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า